เดี๋ยวมาดูปิดท้ายเบรกนี้นะคะก็แสงความยินดีกับคุณพิต้านพัทธลุง
จริงก็รุ่นราวคราวใกล้ดิฉันนี่แหละค่ะ

ก็เป็นข่าวดีนะคะคุณเอมมี่มรกฏนะคะก็ได้โพสต์ก่อนเลย
ว่าอันนี้ไม่ใช่ธอมนะคะผู้ชายชื่อคุณอ๊อฟนะคะ
เป็นแฟนคบมา สิบสาม ปีกับคุณพิต้านพัทธลุงเป็นแฟนกันแต่รู้จักกันมา ยี่สิบ
ปีขอแต่งงานที่ภูเก็ตค่ะคุณผู้ชมซึ่งทุกครั้งที่ที่ฉันเจอในฐานะนักข่าว
แล้วก็คนรู้จักก็จะถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะแต่งเธอมันนานเกินไปแล้วนะ
กลัวจะเลิกนะคะดิฉันพอทันทีที่ทราบข่าวนะคะก็ตอนนี้จริงเขาอยู่ภูเก็ตนะคะ
ก็เลยรีบเฟสตามไปสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องสาวนะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
คบกันมาแบบว่า สิบสาม ปี เป็นเพื่อนกันมา ยี่สิบ ปี แล้วก็ได้แต่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ดีค่ะ
ก็ดีใจนะคิดว่าเออใครจะทนจะได้ขนาดนี้ คนนี้เขาแบบอดทนให้อภัยใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เลยคิดว่าเออก็ดี
มันไม่ได้เป็นการแบบขอขนาดนั้นมันเหมือนคุยกันมากกว่าค่ะ ก็ก็ weekend ที่ผ่านมาตอนวันที่หนึ่งไป อยู่ภูเก็ต
ก็เดินมาแล้วเขาก็แบบเหมือนชวนมาตรงแบบ ชวนมาตรงทะเล
แล้วก็มายืนคุยคุยอะไรแบบเนี้ยว่าแบบเออตกลงแบบเดี๋ยว จะมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะ
ยังไม่ได้มีเลิกแต่งใช่ไหมคะ?
น่าจะเป็นภายในปีนี้ประมาณ
ภายในปีนี้ค่ะน่าจะประมาณอาจจะพฤศจิกา อ๋อ